คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงหอยลายคุณผู้ชมจะนึกถึงอะไร
ฉันเชื่อว่าหลายคนก็คงจะนึกถึงเมนูอาหาร

แต่จะบอกว่าตอนนี้นะคะหอยลายเนี่ยมีปริมาณลดลงอย่างมากทีเดียวค่ะ
จึงทำให้ทางกรมประมงนะคะได้ทำวิจัยลูกหอยลาย
แล้วก็ได้ปล่อยสู่ท้องทะเลจังหวัดตราดกว่าหนึ่งล้านตัว
เป็นการเพิ่มจำนวนปริมาณของหอยลายให้เพิ่มขึ้นเติมเต็มทรัพยากรธรรมชาติ
และนำไปสู่การส่งออกในอนาคตด้วยนะคะ
ติดตามเรื่องนี้กันได้จากคุณอัญชลีสิริมั่วค่ะ
ชาวประมงแล่นเรือประมงเพื่อคลาดหอยลายในบริเวณฝั่งทะเล
ตำบลแหลมเทียน อำเภอเมืองจังหวัดตราด
ตามวิถีของประมงพื้นบ้าน
อารมณ์ประจวบเขตชาวประมงบอกว่า
หอยลายที่จับได้ในปัจจุบันลดน้อยลงกว่าในอดีต
จากเคยจับได้วันละ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ กิโลกรัม
มีรายได้เฉลี่ยวันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แต่ปัจจุบันมีเรือประมงพาณิชย์มากขึ้น
ทำให้ปริมาณหอยลายลดลง จับได้เพียงวันละประมาณ สิบ กิโลกรัม
คิดเป็นเงินเพียง ห้าถึงหกร้อย บาทเท่านั้น
ก็มีส่วนเยอะ
เพราะว่าระบบทะเลเราไม่สามารถไปควบคุมได้ว่า

พอมีคนรู้ว่าแถบที่นี้เปิดคัดหอยด้วยมือ
ก็ ตำบลอื่นๆรู้
อดคล้องกับข้อมูลของกรมประมงระบุว่า
การส่งออกหอยลายแปรรูปปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก ตัน
ต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ลดเหลือเพียง สองพันสองร้อยสี่สิบสาม ตันเท่านั้น
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เนี่ยเราจับได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าตัน
แต่พอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จับได้เพียง แปดพันเจ็ดร้อย ตันเท่านั้นเอง

เพราะฉะนั้นในแหล่งที่เคยมีหอยลายอุดมสมบูรณ

ให้มันมีผลผลิตเหมือนเดิมที่เราเคยมี
ที่เราคาดหวังเอาไว้นะเป็นแสนตันอย่างนี้
แต่ปัจจุบันมันมีแค่หลักพันตันนะ
จากปัญหาดังกล่าวทำให้สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร
หรือสวกได้สนับสนุนทุนงานวิจัยเพาะเลี้ยงหอยลายขึ้น
เพื่อนำไปปล่อยที่อ่าวเลนจังหวัดตราดจำนวนหนึ่งล้านตัว
ลูกหอยลายขนาดครึ่งเซนติเมตรไปจนถึงหนึ่งเซนติเมตรเหล่านี้นะ
เป็นลูกหอยลายที่ถูกเพาะเลี้ยงที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะจะถูกนำไปปล่อยที่อ่าวเลน
ซึ่งอยู่ห่างจากฝั่งประมาณ เจ็ดร้อย เมตร
เพราะว่าพื้นที่นั้นมีความอุดมสมบูรณ์ที่สุด
แล้วก็มีอัตราการรอดมากที่สุดนั่นเองค่ะ
ลูกหอยลายที่นำมาปล่อยจะใช้เวลาในการเติบโตนานกว่าหนึ่งปี
จึงจะสามารถเก็บมาเป็นอาหารได้
โดยแผนการปล่อยลูกหอยลายตั้งเป้าไว้ว่า
ภายในปีนี้จะปล่อยทั้งหมด เจ็ด ล้านตัว
เพื่อเพิ่มทรัพยากรธรรมชาติ
อันจะนำไปสู่การเพิ่มศักยภาพด้านการส่งออกได้ในอนาคต
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน